เหตุการณ์ไฟไหม้บ้างเป็นไฟไหม้บ้านหลังตลาดร้อยปีวัดโรมันอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยโดนไฟคลอกเสียชีวิตโดยไฟเนี่ยได้ลุกไหม้อย่างหนักภายในบ้านพักหลังตลาดร้อยปีวัดโรมันเลขที่ห้าสิบสี่ที่หมู่สี่ตำบลจันทนิมิตรที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วตำรวจเจ้าหน้าที่ดับเพลิงรวมถึงรถน้ำเทศบาลจันทนิมิตรและเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำกำลังเข้าไปดับไฟแต่ดูสิคะ

โดนไฟไหม้เกรียมอยู่ในห้องนอนนะคะ พอญาติรู้ว่านายจีรศักดิ์ถูกไฟคลอกเสียชีวิตเนี่ยก็เป็นลมกู้ภัยต้องนำตัวญาติส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน โดยหลานสาวของนายจีรศักดิ์ชื่อว่านางสาววิลาวันเนี่ยนะคะ ก็ให้ข้อมูลบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในบ้านพักหลังติดกันเนี่ยแหละค่ะ มีเสียงตะโกนเรียกไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ ตอนนั้นเนี่ยนายจีรศักดิ์อยู่ข้างในไม่สามารถที่จะช่วยเหลือออกมาได้ แล้วพอมาดูอีกทีนึง
ขนาดใหญ่ออกมาจากบ้าน หลังจากนั้นก็มีไฟเนี่ยลุกตามออกมาแล้วก็ไหม้อย่างรุนแรง ส่วนสาเหตุตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ มูลค่าความเสียหายก็ยังไม่สามารถประเมินได้ เนื่องจากไฟไหม้บ้านจนเสียหายทั้งหลังค่ะ ครับครับ